กลางเมืองปอดแห่งใหม่ของปากน้ำโพ
โหคิดถึงที่รักปากน้ำโพ นั่นโก้จริง มันคนละเพลงมารวมกันได้ยังไง

และถ้าคิดถึงก็ต้องรีบไปเลยสิคะคุณ
ที่บริเวณพุทธอุทยานนครสวรรค์ตะบนปากน้ำโพอำเภอเมือง
จังหวัดนครสวรรค์ เออเยอะเลยนะ นี่อินทผลัมเขา
โดยทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์นี่แหละค่ะ
จัดทำฐานเรียนรู้ปัจฉิมนิยามสมาร์ทฟาร์มค่ะ

เป็นชื่อสวนอินทพรรมเทพประธานนะคะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเป็นพื้นที่เคยแห้งแรงมาก่อน
ลูกอะไรก็ไม่ได้มายาวนาน
แต่ตอนนี้ที่ยี่สิบห้าไร่แต่ตอนนี้ถูกปรับเปลี่ยนมาปลูกอินทพลัมสวยดกแบบนี้
แล้วต่อมานะคะพระอาจารย์ศักดิ์ชัยที่รับผิดชอบดูแลพุทธอุทยาน
บอกว่าจะต้องปรับปรุงดินที่มันแห้งแรงนะ
ก็เลยศึกษาแล้วก็เอาต้นอินทพรรมพันธุ์ต่างกว่าห้าร้อยห้าสิบต้นมาทดลองปลูก
ปรากฏว่าทำให้ดินเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นแล้วอินทพรรมเองมันก็เติบโตดีติดดอกออกผลนะคะ

ใครที่อยากจะไปเที่ยวชมสวนแบบธรรมชาติแวะไปได้นะ
ที่สวนอินทพลัมเทพประธานมีให้ชิมหลายสายพันธุ์เลยค่ะ
ให้เบอร์ติดต่อไว้หน้าจอแบบนี้นะคะ

มันดีมากนะแล้วรสชาติของอินทพรรมสดอะ
มันจะหวานกรอบฝาดนิดอันนี้แล้วแต่พันธุ์ด้วย

ถ้าเป็นแบบตากแห้งคุณแม่ท้องอยู่เนี่ยก็บำรุงน้ำนมดีเลย

เป็นพลังงานชั้นดี

มันช่วยเรื่องของโรคกระเพาะด้วยนะ